ลุงพลออกมาชี้แจงมาคุยมาขอโทษแล้วนะ

ส่งข้อความมาถามเยอะมาก

ว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับลุงพล
ลุงพลเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า
ลุงพลแม่ตะเคียนเข้าสิงหรือเปล่า อืม
ลุงพลเป็นคนนิสัยแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
นี่คือตัวตนจริงหรือเปล่า

ลุงพลอย่าโกรธกันนะบอกว่าเอ๊ะหรือลุงพล

ลุงพลเมื่อวานคะ ครับก็

สื่อนะครับอันนี้ขอเอ่ยช่องชื่อ

น้องนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่า

ครับแต่ถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์

น้องนะครับแต่ว่าคือภาพ

น้องฟ้านะครับ ทีนี้
น้องฟ้าก็ไม่ปล่อยไมค์นะครับ

สวยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้า สื่อมองว่า
ผมพยายามคุกคามสื่อ

นี้ผมอยากจะแจ้งว่า
ถ้าผมผิดผมก็ต้องขอโทษนะครับ ค่ะ

ด้วยล่ะคะ ก็ปกติแล้ว

ด้วยล่ะคะ ก็ปกติแล้ว

ดู บรรยากาศที่มันเคร่งเครียดเดี๋ยวมันก็จะดูดีขึ้นครับ อืม
ลุงพลบอกช่องอะไรช่องอะไรความจริงแล้วก็น่าจะทราบอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับก็คือน้องฟ้าจากทางช่องอมรินทร์เลย ครับผมครับ มันมัน
มันเกิดอะไรขึ้นนะวินาทีนั้นมันเป็นช่วงจังหวะที่เครียด
กดดันมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาที่บ้านหรือว่ามันเป็นความเครียดสะสมหรือ
ยังไงฮะลุงพล คือ น่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายที่คุณภาคภูมิพูด
นะครับว่าผมก็เจอเรื่องต่างต่างมาเยอะเนอะไม่ว่าจะประเด็นเรื่องอ่า
ยังเมื่อไหร่จะแถลงเรื่องเงินสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ ครับ
แล้วล่าสุดนี้ก็เห็นว่า จะตรวจสอบเรื่องการสร้างปู่ปริจิตนคราช
อันนี้ก็ยินดีครับผมยินดีทุกอย่างครับ
ผมเป็นคนโปร่งใสตรงไปตรงมานะครับ เรื่องถ้า ถามว่าผมเป็นคนนิสัยแบบนี้ไหม ค่ะ
ผมเคยพูดผ่านสื่อมาหลายครั้งแล้วผมว่าถ้าข่าวครั้งแรกแรกนะครับ
การที่ว่าลุงพลเป็นคนสุภาพเรียบร้อยพูดจาอ่อนโยนนะครับ
เป็นคนใจบุญสุนทานไอ้ใจบุญสุนทานนี่ใช่ครับ
แต่ถามว่าผมเป็นคนเรียบร้อยไหมถามคนบ้านกรอกได้ครับ
ผมเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมานะครับนี่คือนิสัยจริงของผมนะครับ
อืม ถ้าถามว่าผมทำไมต้องพูดครับพูดอะไรตลอด
การพูดผ่านสื่ออย่างน้อยมันก็ต้องมีคำสุภาพออกมาบ้าง
หรือจะให้ผมพูดคำหยาบถ้าพูดคำหยาบเนี่ยมันพูดไม่ได้ครับ
สื่อก็ต้องโดนว่าเออทำไมเอาคำหยาบมาออกสื่อครับ
ค่ะลุงพลถามจริงและตัวตนจริงของลุงพลเนี่ย
เป็นคนยังไงกันแน่ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นบ้าง
ลุงพลก็ร้องไห้ก็มี ร้องเพลงก็ได้ ร้องเพลง
ลุงพลอารมณ์เกลี้ยวกลาดอย่างเมื่อวานคนก็ตกใจ
ลุง พลก็มีอะพูดจาสุภาพเอาจริงๆลุงพลตัวตนของลุงพลเป็นคนยังไงกันแน่คะครับ
ปกติแล้วนิสัยจริงของผมนะครับ
ผมจะเป็นคนชอบพูดเล่นนะครับหยอกล้อครับ
ก็เหมือนมีมุกตลกอ่าเพราะผมชอบดูตลกอยู่แล้วนะครับ
ตลกผมก็จะมีเยอะ ยูทูปเปอร์อยู่บ้านผมเนี่ย
มุกผมแต่ละครั้งบางทีตามผมไม่ทันนะครับ
อันนี้คือนิสัยจริงของผมแต่ถามว่าผมเป็นคนใจร้อนไหม
ใจร้อนครับอันนี้ยืนยันว่าเป็นคนใจร้อนนะครับ
เป็นคนสู้กับเรื่องต่างไหมสู้ครับ
ผมเป็นคนตรงแล้วมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะครับ
มีอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย
ไม่ว่าอะไรแล้วแต่กับที่เกิดขึ้นในบ้านกอก
ผมจะเป็นคนแรกแรกแรกเสมอที่ออกมาพูดครับ อ่า